ว่าจะขยับไปเตะก่อนหน้านั้นเนี่ยหนึ่งวันนะครับสำหรับเกมอุ่นเครื่อง
เพื่อให้นักเตะได้ชุดที่ดีที่สุดไปแข่งขัน
นะครับล่าสุดทางบริษัทไทยลีกนะครับก็ได้ขานรับคำสั่งของ
พลตำรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วนะครับ
ที่ได้สั่งขยับวันเตะตกค้างสามคู่เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม
จากเดิมเนี่ยคือ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะครับก็ขยับไปเป็นวันที่
เพื่อให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีเวลาที่จะเตรียมทีมก่อนจะอุ่นเครื่องกับญี่ปุ่น
นะครับสามคู่นี้ประกอบไปด้วยนะครับ
ประจวบจะเปิดบ้านพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ชลบุรีพบกับแบงคอกยูไนเต็ดเวลา สิบเก้า นาฬิกานะคร
แล้วก็บีจีปฐุมเจอกับเชียงรายเวลา สิบเก้า นาฬิกา
ส่วนเกมตกค้างอีกหนึ่งคู่เนี่ยระหว่างคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทางแบงคอกยูไนเต็ดก็เป็นเกมสำคัญนะครับเพราะว่า
เป็นสองทีมที่น่าจะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่สามารถหาวันลงแข่งขันได้
โดยสมาคมได้กำหนดวันคร่าวๆให้ไทยลีกไปแจ้งกับทั้งสองสโมสร
ว่าวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน
นะครับ ก็จะทำให้ทีมชาติไทยมีเวลาซ้อมมากขึ้น
เนี่ยคือถ้าแข่งตามเดิมจะมีเวลาซ้อมแค่วันเดียวก่อนเจอญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นงานที่หินจริงๆนะครับ
แล้วก็จากกรณีที่นายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์
ได้ยกให้อิชิอิครับอดีตกุนซือของบุรีรัมย์เอง
ทำทีมชาติไทยในฐานะประธานเทคนิคของทีม
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
แฟนบอลจำนวนมากครับก็มองว่าน่าจะเป็นการมาเตรียมรับไม้ต่อ
แต่สุดท้ายดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้นครับ
ล่าสุดครับเมื่อวานอิชิอิให้สัมภาษณ์ครั้งแรกนะครับ
บอกถึงเรื่องนี้ว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ตอนแรกก็มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆ
แล้วด้วยสัญญาก็จบลงไม่ได้ครับ
อยู่ดีๆมีการมาบอกว่าต้องจบลงกันตรงนี้
ตนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบนี้
อยากให้ช่วยถามกลับไปเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ

ทีมชาติไทยก็จะเปิดบ้านพบกับทีมชาติจีน
ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย
รอบสองนัดแรกครับวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งครับ
ที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดด้วยนะครับ ครับ